ปกติเนี่ยเรามักจะได้ยินเรื่องร้องเรียนว่าแบบเพื่อนบ้านปาร์ตี้เสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดังดึกดื่นรบกวนการพักผ่อนใช่ไหมคะมาคราวนี้ที่
นนทบุรีค่ะมีคนเขาร้องผ่านไทยรัฐมาบอกว่าโหนอนไม่ได้เลยอะเพื่อ
ดิฉันได้ยินคนเดียวหรือเปล่าคุณได้ยินเสียงอะไร
คุณได้ยินนะดิฉันไม่ได้ยินคนเดียวนะ เสียงเหมือนบทสวดมนต์ เสียงนี้แหละ
เพื่อนบ้านบอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย อะเสียงบทสวดเนี้ย เสียงแบบเนี้ย
ลอยข้ามมาฝั่งของเพื่อนบ้าน มันเปิดดังลั่นซอยค่ะเขาบอก
ลั่นซอยสามเวลาแล้วเปิดแบบนี้มาสองปีแล้วอันนี้มาแค่ซาว
คุณลองไปดูคนที่อยู่บ้านติดกันซิว่าเขาได้ยินดังฟังชัดแค่ไหน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทันทีทันใดว่า นี่บ้านหรือวัด ว่า เออสวดขนาดนี้นึกว่าวัดนะ
บรรยากาศค่อนไปทางวัดแต่ลักษณะดูจากภาพมันคือ
บ้านครับ ถือว่าดังอยู่เหมือนกันนะคะครับคือมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเนี่ย
เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารนะคะเขาเอาเรื่องนี้ไปร้องเพจกล้าที่จะก้าว
บอกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยซึ้งในรถพระธรรมเหลือเกิน
อีกนิดนึงก็บรรลุแล้ว เพื่อนบ้านรั้วติดกันเปิดทุกวันเลยจ้ะ
ลั่นไปทั้งซอยมานานเกือบสองปีหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของคนที่เขาร้องมาที่เพจนะคะ
อยู่ซอยนนทบุรีสามสิบห้าทับหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นรายเดอร์อืม
คนที่เขาร้องผ่านเพจอะนะเขาบอกเขาเป็นรายเดอร์
นี่คุณก้อง คุณก้องบอกผมเป็นรายเดอร์แล้วผมประสบอุบัติเหตุขาหัก
เลยต้องพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านหนึ่งเดือน ออกไปไหนไม่ได้วิ่งรถไม่ได้
ใช่แต่กลายเป็นว่าผมไม่ได้พักไม่ได้นอนเลยเพราะเพื่อนบ้านอะ
เขาเปิดเสียงบทสวดดังลั่นสามเวลาบางวันมีแถมด้วย
กลัวบางคนกลับบ้านมาดึกไม่ได้ฟัง รอบดึกก็มาเหมือนกัน ครับ
เขาบอกเคยถึงขั้นแจ้งตำรวจแล้วนะแต่พอตำรวจมาเนี่ย
เพื่อนบ้านก็ปิดแต่เขาตะโกนมาว่าไงรู้ไหม ว่าไงฮะ
พ่อกูตายกูจะเปิดเสียงสวดมนต์ส่งไปให้พ่อ
ใครจะทำไมมีปัญหามากระวังจะเจอลูกปืนก็แล้วกัน
ตอนนี้ผมผมต้องได้รับการพักผ่อนเพราะว่าขาก็หัก
หมอบอกว่าต้องต้องทานยาแล้วก็ต้องนอนพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยอืม
นอนไม่ได้ใช่ทำให้นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืม
สงสัยไหมครับว่าทำไมเขาเขาไม่เปิดเพลงแต่เปิดเป็นเสียงสวดมนต์แทน
ก็สงสัยเขาอยู่นะแต่แต่เห็นเขาเคยโวยวายทีหนึ่ง
ว่าอะไรอะอะไรพ่อตายจะเปิดสวดมนต์อะทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงเราเราก็ให้เขาเปิดได้เนอะแต่ว่าใช่ใช่
ก่อตั้งเพจกล้าที่จะก้าวคุณอธิวัฒน์พร้อมกับทีมข่าวก็เลยไปที่บ้านของเพื่อนบ้าน
ตามที่ถูกกล่าวอ้างอะนะคะบ้านข้างอะ
คุณบอยค่ะนี่คือคุณบอยนะคะ คุณบอยบอกว่าปกติเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่ที่ห้องเช่าหรอก
เพราะว่าไปทำงานเกาะสร้างตามไซส์งานอาทิตย์หนึ่งถึงกลับมาทีนึง
พอกลับมาเนี่ยเขาจะเปิดบทสวดชินบัญชรเพราะเขาชอบทางธรรมค่ะ
ที่ผ่านมาก็ไม่มีใครมาบอกว่าเสียงดังนะทีมข่าวบอกว่า
งั้นเดี๋ยวลองวัดเครื่องเสียงดูวัดเดซิเบลดูอะ
ว่ามันดังจริงหรือเปล่าเพราะเอาจริงเสียงดังของแต่ละคน
บางทีมันไม่เท่ากันไงใช่ครับก็เลยลองเอาเอาเดซิเบลเป็นตัววัดละกัน
เอาหลักการเป็นตัววัดเขาบอกว่าเสียงมันดังเกินนี่
มันมีพุ่งมาแปดสิบเห็นไหมเนี่ยมีบางจังหวะพุ่งมาแปดสิบกว่า
แปดสิบปลายปลายอย่างเงี้ยก็ถือว่าดังครับทีนี้เขาบอกว่ามันก็
แต่มันก็ไม่ดังตลอดเวลาแต่มันก็มีแค่เหมือนบางจังหวะที่เน้น
เวลาสวดมนต์เนี่ยก็จะมีจังหวะหนักเบาถูกไหมฮะ นั่นแหละค่ะ
พอคุยกับคุณบอยคุณบอยเขาก็แก้ไขให้เลยนะคะ
ก็คือลดจำนวนลำโพงที่ต่อเอาไว้คือเขาต่อหลายตัวค่ะ
ลำโพงหลายตัวไงมันก็เลยดัง อ๋อเผื่อแผ่ให้เพื่อนบ้าน
ค่ะเขาก็เลยลดเหลือตัวเดียวแล้วก็หันลำโพง
ตัวที่หันหน้าไปทางบ้านคุณก้อง คือมันมีตัวหนึ่งที่หันหน้าไปทางบ้านคุณก้องไง
เสียงมันก็เลยดังหน่อยอ๋อก็เลยหันตัวนั้นน่ะ
กลับมาทางห้องของตัวเองครับแล้วคุณบอยก็เดินไปคุยกับคุณก้อง
เพื่อปรับความเข้าใจ
ผมเปิดเพลงเสียงดังมาว่ามาบอกบอกผมอะ
ผมจะยินดีและฟังแล้วผมจะเบาให้นะครับ ได้ได้ ครับผมจริงๆครับผม
ผมไม่ได้อันนี้นะไม่ไม่โกรธไม่อะไรแต่ว่าผมตกใจว่าเอ๊ะเขามา ใช่ครับ คนมาเยอะแยะ
ถือว่าจบลงด้วยดีครับนะคะ จับมือกันด้วยนี่
ก็จับมือคือเนี่ยพอเบาก็บอกมีอะไรก็มาบอกผม
ผมก็จะพร้อมจะปรับให้เนี่ยคุณก้องเขาก็ยกมือว่าขอบคุณนะครับ
คุณบอยก็บอกเขาก็ไม่ได้โกรธนะคือเอาจริงๆปัญหาเพื่อนบ้านเนี่ย
มันคือปัญหาของคนเนาะคือต่างคนต่างอยู่กันบางที
แต่ละคนมีเขาเรียกว่าอะไรกิจวัตรประจำวันที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
คือถ้าเราคุยกันได้หาตรงกลางหาทางออกถอยคนละก้าวได้อย่างนี้
มันก็จะอยู่กันอย่างสงบสุข ไม่ใช่แค่เฉพาะเพื่อนบ้านนะครับที่ควร